คุณผู้ชมคะถึงช่วงท้ายของเบรกนี้อย่างที่บอกกันไว้ค่ะ
ข่าวแปลกรวมมาหมดเลยเรื่องตัวเลข
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายสองโมงวันนี้
ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดติดตามได้นะคะ
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะบรรยากาศแต่ละที่เป็นยังไงบ้าง
ก่อนออกรางวัลทุกงวดเลยนะต้องมีในข่าวนี้
ก็คือที่บ้านดุงที่อุดรธานีไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ
พาไปที่คำชโนธก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาไปกันเพียบเลยนะคะ
แล้วไฮไลท์เนี่ยก็อยู่ที่การร่ายรำของนาคน้อย ดูให้ดี
ดูให้ดีนะคะปากกาปากกาก็ต้องพร้อมกับกระดาษก็ต้องพร้อมนะคะ
ใช่บางคนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้เลยตอนนี้
นี่ค่ะดูนาคน้อยร่ายรำว่าจะใบ้เลขมาเป็นตัวไหนบ้าง
ชาวบ้านหลายคนที่เขามาในงานนี้ดูสิคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งแป๊บ
มันชัดมากเลยนะดิฉันว่ามันชัดมากเลยนะ
คือเขาบอกว่าคนที่เอาของมาแก้บนเนี่ย
หนึ่งในคนที่เอามาแก้บนเนี่ยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังบอก
งวดที่ผ่านมาเนี่ยฝันฝันว่าปู่ศรีสุโธบอกเลขเด็ด
แล้วก็ถูกรางวัลด้วยพอมีการทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ย
ชาวบ้านเขาต้องมาส่องดูเนี่ยค่ะ
คือเอียงคอแล้วเอียงคออีกตะแคงดูว่าที่ขันน้ำมนต์เนี่ย

ไม่เห็นแต่จะบอกว่าจุดนี้ดิฉันเคยไป
เออแล้วคุณถูกไหม อ๋อ ไม่ได้ซื้อ
คือเนี่ยชาวบ้านเขาก็บอกมาค่ะว่าไปเห็นเลขที่ขันน้ำมนต์ส่วนเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นโคนต้นมะเดือยักษ์
ชาวบ้านเขาก็ไปส่องหาเลขเด็ดกันคึกคักเหมือนกัน
แหมในขันนี่ แฟนๆข่าวเที่ยงถ้าเกิดเหตุเนี่ยเนี่ยเลขอะไรบ้าง
ส่งมามีเลขคู่ตัวหนึ่งตัวกลางเลยนะ
บอกหน่อยเลขคู่ลำดับแรกของการนับ
เอาทายกันดีกว่านะคะส่วนที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ระบุพื้นที่แคบลงไปอีกนิดนึงนะคะเผื่อหลายท่านที่อยากจะไปบ้านอยู่แถวนั้นไปได้นะคะ
บ้านป่าตึงหมู่ที่เจ็ดตำบลออนใต้
ชาวบ้านเนี่ยเขาไปขอโชคขอลาบไปส่องหาเลขเด็ดจากตะเคียนเจ้าย่า
ในบริเวณจุดนี้เขาเรียกว่าวังจำป่าเฮียน
ทำไมเขาถึงไปกันเยอะงวดนี้เพราะว่าที่ผ่านมา
มีคนถูกรางวัลติดต่อกันหลายงวดแล้วนะคะเพราะว่าเขาไปหาเลขเด็ดกันที่จุดนี้
ยิ่งทำให้ชาวบ้านชาวบ้านเชื่อว่า ตะเคียนเจ้าย่ามีความศักดิ์สิทธิ์
ครั้งนี้เขาบอกว่ามีชาวบ้านเห็นตัวเลขเพียงสองหลักเท่านั้นเองแต่เรา